คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่พระนครศรียุธยามีอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อที่จอดอยู่ข้างทาง
ทำให้คนขับบาดเจ็บสาหัสติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพบางปะอินเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายเอเชียขาออกในพื้นที่ตำบลคลองจิก
อำเภอบางประหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สาม
พบรถเก๋งชนอัดติดกับท้ายรถสิบล้อพังยับเยินจนตัวรถยุบเข้าไปครึ่งคัน
ภายในรถเก๋งพบคนขับเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยเร่งใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
คนขับรถสิบล้อระบุว่าขับรถมาจากจังหวัดระยองกำลังไปส่งสินค้าที่จังหวัดลบบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจอดรถพักข้างทางประมาณยี่สิบนาทีก่อนจะได้ยินเสียงรถมาชนท้ายอย่างจัง
ตำรวจสันนิษฐานว่าคนขับรถเก๋งน่าจะมีอาการหลับในทำให้รถเสียหลักพุ่งชนท้ายรถสิบล้อ
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เกิดอุบัติเหตุเสาไฟฟ้าล้มทับรถกระบะบริเวณไซต์งานก่อสร้างสะพานข้ามแยกถนนสายกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดในพื้นที่ตำบลหลุบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ทำให้หลังคารถพังยุบลงมาสายไฟฟ้าขาดตก
มาบนถนน เคราะห์ดีที่นายพัชรพลกุลชาติอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับ ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บกำลังขับรถไปหาหมอที่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นไซต์งานก่อสร้างสะพานข้ามแยก
ไม่มีคนงานส่งสัญญาณให้หยุดรถจึงขับรถผ่านปกติ แต่จู่ๆก็มีเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่ล้มทับหลังคารถอย่างแรง
ส่วนสาเหตุเกิดจากรถเครนยกเสาไฟฟ้าแล้วเกี่ยวเข้ากับสายไฟทำให้เสาล้มทับหลังคารถกระบะจนได้รับความเสียหาย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะพังยับเยิน นายวิทยาอินถาอายุ สามสิบเก้า ปี คนขับได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก และมีแผลถลอกตามร่างกาย
สอบสวนทราบว่าขณะนายวิทยาขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหน้าขวาระเบิดรถจึงพุ่งชนเสาป้ายจราจรจนหัก และพลิกคว่ำตกลงข้างทางซึ่งเป็นสวนลำไย
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รีบช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ายางล้อหน้าด้านขวาที่เกิดระเบิดอยู่ในสภาพเก่าดอกยางสึกคาดว่าเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
กล้องหน้ารถกระบะบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์พยายามเร่งเครื่องแซงระหว่างรถเก๋งกับรถกระบะแต่ไม่พ้นทำให้รถเสียหลักล้มไปชนกับรถโดยสาร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่องทางคู่ขนานถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ด ตำบลบางสมัคร อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วกระเด็นไปชนกับรถโดยสารประจำทางที่จอดส่งผู้โดยสารจนได้รับบาดเจ็บ